มีคุณผู้ชมถามถึงเรื่องของการลงทะเบียนผู้มีรายได้น้อยเยอะเลยทีเดียว
แรกคือมีคนพลาดไปแบบไม่ เข้าใจ ไงคะ ใช่ ค่ะ เออ
เพราะฉะนั้นรอบนี้นี่น่าจะมีความชัดเจนมากขึ้นใช่ไหมคุณทัศนัย
มากขึ้นแล้วก็พรุ่งนี้วันแรกไม่ควรพลาด
เขาจะมีทั้งเรื่องของรถเมย์รถไฟฟรีค่าน้ำค่าไฟ
อันนี้เป็นประโยชน์กับผู้มีรายได้น้อยโดยตรงเลยนะครับ
คุณผู้ชมครับเรื่องนี้ท่านนายกออกมาพูดเองเลยครับ
นายกรัฐมนตรีออกมาบอกว่าเขาต้องการจะเชิญชวนให้ประชาชนผู้มีรายได้น้อยเนี่ยนะฮะ
ลงทะเบียนผู้มีรายได้น้อยพรุ่งนี้วันแรกถึง สิบห้า พฤษภาคม
ตามจุดรับลงทะเบียนกว่า สามพันหกร้อย จุดทั่วประเทศเลยนะครับ
วันแรกครับรัฐบาลเปิดให้ประชาชนผู้มีรายได้น้อย
ลงทะเบียนเพื่อรับสวัสดิการแห่งรัฐรอบที่สองนะครับ
โดยจะดำเนินการต่อเนื่องไปถึงวันที่ สิบห้า พฤษภาคม
ผลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีนะครับได้ออกมาเชิญชวนผู้มีรายได้น้อย
ที่มีคุณสมบัติที่ตามที่ประกาศเอาไว้
เพื่อให้รัฐบาลนั้นมีข้อมูลสามารถจัดสวัสดิการช่วยเหลือให้ตรงกลุ่มเป้าหมายมากขึ้น
โดยคุณสมบัติผู้มีรายได้น้อยฟังครับแล้วก็อ่านตามหน้าจอไปด้วยนะครับ
ต่อไปนี้คือคุณผู้ชมต้องมีรายได้ไม่เกินหนึ่งแสนบาทต่อปี

มีเงินฝากธนาคารตราสารหนี้สลากพันธบัตรไม่เกินหนึ่งแสนบาทด้วย
และต้องไม่เป็นเจ้าของกรรมสิทธิ์ในอสังหาริมทรัพย์ขนาดใหญ่นะครับ
ถ้าไม่เป็นไปตามนี้คุณหมดสิทธิ์เลยนะครับ
ส่วนเงื่อนไขการเป็นเจ้าของกรรมสิทธิ์อสังหาริมทรัพย์ต้องเป็นที่อยู่อาศัยบ้านพร้อมที่ดิน
ถ้าเป็นห้องชุดหรือว่าคอนโดนั้นต้องไม่เกิน สามสิบห้า ตารางเมตรเท่านั้นนะครับ
ในกรณีการใช้ประโยชน์จากที่ดินนอกเหนือจากที่อยู่อาศัย
สามารถใช้ที่ดินเพื่อเกษตรนะครับ
เพื่อทำการเกษตรได้ไม่เกินสิบไร่
หากไม่ใช่ที่ดินเพื่อทำการเกษตรนั้นจะมีได้ไม่เกินหนึ่งไร่นะครับ
ผู้มีรายได้น้อยที่มีคุณสมบัติที่ได้บอกไปข้างต้นทั้งสามข้อนี้
สามารถไปลงทะเบียนได้ณจุดรับลงทะเบียนของหน่วยงานของรัฐที่ร่วมโครงการประกอบไปด้วย
ธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์หรือธกส ธนาคารออมสิน ธนาคารกรุงไทย
คลังจังหวัดทั่วประเทศ เจ็ดสิบหก แห่ง และสำนักงานเขตกรุงเทพมหานครทั้ง ห้าสิบ เขต
รวมทั้งหมดเนี่ยมีจุดรับลงทะเบียน สามพันหกร้อยหกสิบเก้า แห่งครับ
ทางด้านของนายชาติชายพายุหานาวีชัยผู้อำนวยการธนาคารออมสินก็ยืนยันนะครับว่า
ระบบการลงทะเบียนและระบบการคัดกรองผู้ที่เข้าเงื่อนไขของธนาคารนั้นมีความพร้อมเต็มที่แล้วครับ
คาดว่าในวันแรกคือวันพรุ่งนี้นั้นจะมีผู้ไปลงทะเบียนไม่ต่ำกว่า หนึ่งแสนคน
รวมตลอดช่วงเปิดการลงทะเบียนจะมีทั้งสิ้นประมาณ สี่ ล้านคน
จากรอบแรกนั้นที่มีผู้ไปลงทะเบียนเพียง สองล้านห้าแสนคน
อย่างที่บอกไปว่าอาจสับสนเรื่องของคุณสมบัติหรือว่าวิธีการบ้างนะครับ
เช่นเดียวกันกับทางด้านธกสครับนายอภิรมสุขประเสริฐ
รองผู้จัดการทกศก็คาดการณ์บอกว่า
จะมีผู้มีรายได้น้อยลงทะเบียนวันแรกประมาณหนึ่งแสนรายนะครับ
โดยทกศนั้นได้จัดเตรียมระบบให้รวดเร็ว
ใช้เวลาเฉลี่ยไม่นานนะฮะสามนาทีต่อคนเท่านั้น
และได้กระจายจุดเปิดรับลงทะเบียน สามพัน แห่ง
ในพื้นที่ขององค์การบริหารส่วนท้องถิ่น
นอกเหนือจากสาขาของธนาคารครับ
คาดว่าจะมีผู้ลงทะเบียน สิบสอง ล้านคนจากรอบแรก
อยู่ที่ราว สี่ล้านหกแสนคนเท่านั้น
ขณะที่นายสมชัยสัจพงศ์ประหลัดกระทรวงการคลังก็ประเมิน
บอกว่าจะมีประชาชนสนใจลงทะเบียนไม่ต่ำกว่า สิบสี่ถึงสิบห้า ล้านคน
ซึ่งก็มากกว่าครั้งแรกที่มีผู้ลงทะเบียนรวมทั้งหมด แปด ล้านคนนะครับ
การลงทะเบียนครั้งนี้รัฐบาลจะมอบบัตรอิเล็กทรอนิกส์ให้
เพื่อให้คุณผู้ชมนั้นนำบัตรนี้ไปรับสวัสดิการจากรัฐบาลครับ
หลังจากการตรวจสอบผู้ที่มีคุณสมบัติครบถ้วนและผ่านแล้ว
ประมาณเดือนกรกฎาคมนี้นะครับ
หรือติดประกาศเอาไว้ณที่ทำการอำเภอหรือว่าสำนักงานเขตในกรุงเทพมหานคร
สำหรับคำถามที่ว่าเมื่อลงทะเบียนแล้วจะได้อะไรบ้างครับคุณผู้ชม
สำหรับสิทธิประโยชน์เบื้องต้นที่จะได้รับสำหรับผู้มีรายได้น้อยที่ลงทะเบียน
จะมีส่วนลดทั้งค่าน้ำส่วนลดค่าไฟประมาณร้อยละยี่สิบห้าถึงร้อยละห้าสิบ
รวมทั้งเรื่องของการไปใช้บริการรถเมล์รถไฟฟรีและรถไฟฟ้าด้วยนะครับ
โดยที่ไม่เสียค่าใช้จ่ายเลยครับ
ผู้ลงทะเบียนสามารถศึกษาแบบฟอร์มและคู่มือลงทะเบียนได้ในเว็บไซต์ของสำนักงานเศรษฐกิจการคลัง